เพราะว่าเวลาร้อนก็อยากจะไปหาที่เย็น
อยากเล่นน้ำอยากตากพัดลมอยากตากแอร์

แล้วเดี๋ยวพาไปดูถ้าเกิดว่าคนไม่สนใจ
ช่วยเหลือตัวเองเอาก็ได้

แม่ ก็ไม่สนใจหนูอะ
ก็หนูร้อนอะร้อนทำไงอะ
เดินไปดิพัดลมมันลงแต่ตรงคนอะ
ทำไมไม่ปรับให้มันสายไม่สายใช่ไหม

คนหันไปเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

ลมพัดเฮ้ยได้เหรอ โอ้โห

ขนาดคนยังร้อนเลยทำไมคนไม่รู้ล่ะว่าหนูก็ร้อนอะ

บ้านไหนเลี้ยงสัตว์อย่าลืมดูแลน้องให้ดีนะคะ

ระบายอากาศให้สัตว์เลี้ยงบ้างเพราะว่าสัตว์เขาก็ร้อนเหมือนกัน
ช่วงนี้มันร้อนแล้วจริงแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยร้อนขึ้นด้วยนะ
นี่วิธีคลายร้อนที่บ้านผมที่พิศนุโลกนะ

โกนขนมันหมดเลยเยี่ยนเลย

มันเป็นธรรมดาสัตว์อะ คุณลองนึกภาพถ้า
คุณถูกโกนหัวคุณจะรู้ อย่างนั้นแหละค่ะ คุณจะทำหน้าไง นั่นแหละค่ะความรู้สึกเดียวกันกับหมา ทำหน้าอย่างเงี้ย
แต่มันหายร้อนไง คุณอย่าคิดแทนมาสิ มันอาจจะร้อนข้างในอะ

หาวิธีคลายร้อนกันไปจะไปอาบน้ำไปเล่นน้ำ